ความเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์ยังคงเต็มไปด้วยความเศร้าโศกนะคะ
ดนตรีส่วนหนึ่งก็ได้ร่วมใจกันแต่งเนื้อเพลงแล้วก็ทำนอง
เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
เริ่มต้นด้วยบทเพลงแรกนะคะ แต่งโดยผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าสุจินดาจูคำศรี
บรรยายข้อความว่าผมขอทำหน้าที่ตอบแทนพ่อหลวงสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ด้วยการแต่งเพลงให้ครับ เพลงแต่งให้พ่อฉันรักในหลวง

บทเพลงค่ะแต่งแล้วก็ร้องโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าวรพลศิวกรโซฮาในชื่อเพลงว่าส่งเทวดากลับส
วรรค์ระบุข้อความว่าเป็นบทเพลงที่
ผมเขียนขึ้นจากความรู้สึกจริงๆ ไม่ได้ปรุงแต่ง

ฐานะลูกคนหนึ่งที่รักพ่อหลวง ขอพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรค์

พ่อภูมิมีแต่ความเมตตา ห่วงประชาเป็นสำคัญ
ท่านทรงงานทุกทุกวันเพื่อเรา สุขใจ
ขอเพียงเห็นลูกๆเป็นสุขแม้จะทุกข์พระวรกาย
จะเหนื่อยยากสักเท่าไหร่

ชื่อว่าวัชราเรืองทิพย์สวมเสื้อสีดำ

ในชื่อเพลงว่าฉันรักพ่อ
ไปฟังบทเพลงซึ้งๆเพลงนี้พร้อมๆกันค่ะ
จะเอาความเสียใจมาเป็นพลัง ให้ท่านเป็นแรงบันดาลใจของฉัน ที่
นหยัดในความดี จะทำตามที่พ่อสั่ง
ฉันอยากบอกดังๆฉันรักพ่อ